นี่ที่เลือกนำเสนอข่าวนี้ช่วงเวลานี้

หรือว่ากำลังทานอยู่รีบทานเลยนะฮะภายใน สองสาม วินี่นะ

ปีกน่องเล็ก แล้วก็รสชาติเผ็ด เคยทาน

แล้วไปเจออะไรที่มันประหลาด

มันเป็นขนอะไรสักอย่าง
แล้วมันก็หยิกหงิกงอคุณสืบสกุล
เขาก็โพสต์ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
คุณตรีทิพย์เป็นคนนำมาโพสต์

ก็ไม่อยากออกไปไหนสั่งไก่ทอดมากิน
แล้วพอได้รับอาหารก็กินอร่อยเลย
พอเกือบจะถึงชิ้นสุดท้ายเจออันนี้ค่ะ

ไม่รู้ว่าเป็นสูตรใหม่ของทางร้านหรือเปล่า

บอกว่าหรือว่าจะเป็นการทำเสน่ห์

แล้วตอนแรกเนี่ยพอเธอเห็นเธอก็หยิบมือถือมาถ่ายรูป
ก็เห็นเป็นขนออกมามันก็ดูสั้นใช่ไหม
พอลองดึงออกมามันยาวอยู่นะคุณ

แล้วก็เลยติดแฮชแท็กอ้วกแทบพุ่ง

คุณผู้ชมดูสิคะมันน่าจะเป็นขนอะไรยังไง
ทีมข่าวของเราไปคุยกับคุณตรีทิพย์นะ
เธอบอกเลยบอกว่าไม่ได้ต้องการเรียกร้อง
ให้ร้านมารับผิดชอบอะไร

แต่อยากรู้ว่ามันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง

หรือว่าเป็นขนของคุณตรีทิพย์หรือเปล่า
คุณตีทิพย์บอกสายหัวเลยไม่ไม่
พี่เพิ่งไปแว็กซ์มาทั้งตัวไม่มีแน่นอน
แต่เธอก็ตั้งข้อสังเกตนะคะว่าตอนนั้นที่สั่ง
สั่งเป็นชุดสูตรเผ็ดน่องเล็กมา
สั่งมาเอ่อเวลาทอดเสร็จแล้วเนี่ยสูตรเนี้ยเขาจะต้องมี
ใส่การใส่ผงเผ็ดแล้วก็เขย่า
คุณตรีทิพย์ก็เลยคิดว่าจังหวะช่วงนี้
ที่พนักงานใส่ผงเผ็ดแล้วก็เขย่าเนี่ย
อาจจะเป็นส่วนใดส่วนหนึ่งของพนักงานร่วงลงไปหรือเปล่า

บริษัท แล้วก็เป็นเจ้าของผู้ประกอบการไก่ทอด
อดเนี่ยนะคือเขาชื่อดังระดับโลกอยู่แล้ว
คุณผู้ชมคงเดาออกนะฮะออกมาชี้แจงนะครับ
บอกว่าบริษัทได้ดำเนินการติดต่อไปยังลูกค้าเจ้าของเรื่อง
เพื่อขอข้อมูลเพิ่มเติมให้ทราบถึงสาขาที่จัดส่ง
และจะจัดส่งทีมงานเข้าไปตรวจสอบข้อเท็จจริงที่ร้าน

จุดทุกสาขาทั่วประเทศดำเนินงานภายใต้กฎระเบียบ
ข้อปฏิบัติที่คำนึงถึงเรื่องความสะอาดและความปลอดภัยสูงสุด

เพื่อเก็บผมให้มิดชิดตลอดเวลาที่อยู่ในครัว
จากเหตุการณ์นี้นะฮะทางบริษัทได้แจ้งทุกสาขา
ตรวจสอบขั้นตอนการปฏิบัติงานภายในครัวอย่างเข้มงวด
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นอีกนะครับ

นำเสนอต่อลูกค้ามากว่า สามสิบห้า ปี

เพื่อพัฒนาปรับปรุงคุณภาพของผลิตภัณฑ์และการบริการ
เพื่อสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้า

มาใช้บริการที่ร้านจุดทั่วประเทศ
คุณผู้ชมคงเดาออกนะว่าเป็นของยี่ห้ออะไรเขา

บอกว่าใส่หมวกป้องกันผมเผ่าแล้ว
แต่ว่าอันนี้มันเป็นขนประเภทไหนก็ไม่รู้นะฮะ
แต่ว่ามันก็ฟังแล้วมันก็ดูแบบทานข้าวไม่ค่อยจะลงสักเท่า
ต้องเรียกความมั่นใจกลับคืนมาให้ได้นะฮะ